แฟนเพจเฟซบุ๊คของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ได้โพสต์พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมเล่าเรื่องราวความทรงจำดีๆค่ะ

ได้โพสต์พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์

ความทรงจำของท่านหญิงตอนเก้าขวบ
เห็นเด็กที่คล้ายเด็กชายตัวดำๆในชุดชมพูฟูฟ่องไหม

ครั้งแรกที่ตามเสด็จแล้วได้นั่งใกล้ๆท่าน

พระผู้ใหญ่ให้ไปนั่งข้างท่าน

มันคือความทรงจำที่งดงาม
น่าจะเป็นช่วง ห้าสิบ ปีครองราชย์มั้งคะ

เป็นพระบรมชายาลักษณ์ของพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ

พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ความทรงจำของท่านหญิงสิบขวบ

กับทูลหม่อมปู่ทูลหม่อมย่า
ส่วนรูปนี้คือศุกร์เลิกเรียนเสาร์อาทิตย์ เราจะไปค้างที่หัวหิน
ตอนนั้นท่านทำพระทนบนรถหน่วยแพทย์หลวง แล้วผู้ใหญ่แถวนั้นบอกให้เราขึ้นไปกราบพระบาท
พอไปถึงท่านเสด็จออกมาพอดี เราแทบจะล้มก้มลงไปเดี๋ยวนั้นเลย
ท่านรับสั่งอะไรสักอย่างซึ่งเราจำไม่ได้
ขณะที่ท่านเอาพระหัตถ์มาจับที่หัว เสร็จแล้วเราก็ทูลลาไปเล่น
แทนที่จะทำการบ้านกันก่อนเนอะ